ตอนนี้ใบตองอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าบางที่มีแต่บัว
แต่ว่าไม่ได้เป็นบัวสีทองนะคะคุณผู้ชม
ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูบัวขนาดใหญ่ยักษ์
ใหญ่ยักษ์ขนาดไหนสวยงามขนาดไหนเนี่ย

แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนมาลัยบัววิกตอเรียค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ใบตองอยู่กับพี่มาลัยค่ะ
เจ้าของสวนมาลัยบัววิคตอเรียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่มาลัยคะบัวขนาดยักษ์ที่เห็นกันอยู่เนี่ยค่ะ
มีชื่อเรียกว่าบัวพันธุ์อะไรคะ

แต่คนไทยเราบอกว่าบัวกระด้ง
บัวกระด้ง คนไทยเรียกว่าบัวกระด้ง

มีขอบนะคะเหมือนกระด้ง อ๋อ
แล้วที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยค่ะพี่มาลัย
มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ขนาดไหนคะ

เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองเมตรครึ่ง สอง
เมตรครึ่งเลยเหรอคะใหญ่มากพี่มาลัย
ไม่ต้องอยากรู้ว่ากว่าที่มันจะใหญ่ขนาดสองเมตรครึ่งแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าเวลาเพาะพันธุ์จากเม็ดมาแล้ว
เมล็ด มาแล้วเนี่ยขึ้นเป็นต้นแล้วเนี่ยจะไม่นานนะคะ ค่ะ
จะโตไวมากก็ประมาณจาก สี่ห้า เดือนถึง หกเจ็ด เดือน

ก็คือสี่ห้าเดือนถึงหกเจ็ดเดือน
เราก็จะเริ่มเห็นว่าใบมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยจนมีขนาด
แล้วนี่มีหลายบ่อมากเลยอะค่ะพี่มาลัย มีกี่บ่อ หกเจ็ดบ่อเลยอะคะ งั้นรบกวนพี่มาลัยพาใบตองเดินดูหน่อยว่า มันใหญ่มัน สวย ขนาดไหน ก็ประมาณหกเจ็ดบ่อค่ะอืมค่ะได้ค่ะ เชิญค่ะ บัวยักษ์ที่ว่านี้นะคะก็หน้าตาแบบนี้แหละค่ะมีชื่อเรียกหลากหลายชื่อค่ะ
บ้านเราก็เรียกว่าบัวกระด้งบ้างบัวยักษ์บ้าง
ส่วนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ
ก้านบัวยาว เจ็ดถึงแปด เมตร มีลำต้นใต้ดินเป็นหัวใหญ่
ที่น่าสนใจคือสีของดอกบัวจะค่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
จากสีขาวจนถึงแดงม่วงเข้มและมีกลิ่นหอมอ่อนด้วยนะคะ
ดอกของเขาเนี่ยบานกลางคืนจะเป็นสีขาว
และในสวนของเราเนี่ยจะหอม
จะหอมนี่หอมแบบไม่ได้หอมฉุนนะ จะหอมแบบชื่นใจมากเลย
กลิ่นสดชื่นเลย กลางคืนเนี่ยจะมีสีขาวแล้วก็ส่งกลิ่นหอมใช่ค่ะ
พอเช้าของอีกวันหนึ่ง ตอนประมาณสักเก้าโมง ค่ะ
สายสายแล้ว ค่ะจะเป็นสีชมพูอ่อน
จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนจากสีขาวเนี่ยนะคะใช่ค่ะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ
แล้วเปลี่ยนสีอีกไหมคะ พอเย็นพอเย็นนะคะประมาณสี่โมงเย็น
จะบานอีกรูปแบบหนึ่งคือในดอกเดียวกันนี่แหละ
แต่จะบานอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแดงม่วงเข้ม
แดงม่วงเข้มตอนเย็น
คือหนึ่งดอกเนี่ยเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามสีสามรอบต่อหนึ่งวัน
ดอกหนึ่งจะบานแค่สองวันพอสองสามวันไปแล้วเนี่ยกลีบดอกก็จะเน่าสลาย
เน่าสลายก็จะมีดอกใหม่โผล่ขึ้นมา ตลอดเลยใช่ไหมคะ?
ก็ถ้ามีดอกแล้วจะมีทั้งปีเลยค่ะ

ไม่ใช่ว่าจะปลูกกันได้ง่ายง่ายนะคะต้องอาศัยเวลาในการดูแลธนุถนอม
เพราะใช้เวลาประมาณห้าถึงหกเดือนแล้วจึงนำไปเพาะเป็นกล้าบัวลงกระถาง
แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งลูกค้าบางคนก็มาซื้อไปเลี้ยง
ตั้งแต่ตอนเป็นต้นกล้าค่ะหรือถ้าไม่แน่ใจอยากเห็นบัวยักษ์เร็วๆก็สามารถซื้อแบบโตเต็มที่ก็ได้ค่ะ
พี่มาลัยคะเห็นว่าแบบนี้อะขายด้วยเหรอคะ ก็ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
ขายหมดแม้กระทั่งต้นใหญ่ ค่ะ ใหญ่ก็ขาย โอ้ ขายหมดใหญ่ก็ขาย แล้วถ้าเป็น กระถางอนุบาลแบบนี้ห้าเดือน
ค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยเลือก ต้นสวยๆไปคือต้นละ ห้าร้อยบาทค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ อืม ค่ะ ต้นละห้าร้อยบาทเหรอคะ
ลูกค้า สามารถเลือก ได้ว่าอยากได้ กระถาง ไหน เนี่ยอย่าง สวยๆ เลือกได้ให้ให้เลือกสวยๆค่ะไม่สวยไม่ต้องเอาไป
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราเอาไว้อนุบาลเอง เห็นแบบนี้ใบตองอยากเห็นแล้วว่ามัน
ที่เขาเอาไว้ปลูกเนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนขอให้พี่มาลัยพาไปดูได้ ได้ค่ะ
ดูกันเลย ค่ะ ไปดูเมล็ดกัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมล็ดของบัววิกตอเรียที่พี่มาลัยพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วตอนนี้ใบตองอยู่กับมือหนึ่งแห่งการเพาะเม็ดบัววิกตอเรียนั่นก็คือพี่สมพงษ์สวัสดีค่ะ ครับ
สวัสดีครับ พี่สมพงษ์แฟนของพี่มาลัยนะคะ ใช่
แล้วเมล็ดเหล่านี้เอามาจากไหนอะคะ เอาที่ดอกเขานะเขาจะมีก้อนอยู่ใต้กลีบดอก
พอกีบดอกหลุดหมดก็จะเป็นก้อนตัวนี้ ก็เก็บ ก็เก็บมา แล้วเก็บมาแล้วทำยังไงต่อคะ
ต้องเอามาแช่น้ำถ้าไม่แช่ น้ำแล้ว เม็ดฝ่อเพาะไม่ได้ แช่ น้ำ แช่น้ำนานไหมคะพี่สมพงษ์
ก็แช่ทั้งปีแหละ แช่ไปเรื่อย ใช่ แช่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมาใช้ใช่ ไหมคะ
ลักษณะคล้ายเม็ดถั่วเขียวเหมือนกันนะคะ
เล็กกลมแต่ว่ามันแข็งอะค่ะ
แล้ววิธีการเพาะล่ะคะตอนนี้ เพาะก็ต้องหากำมังหรืออ่างอะไรก็ได้
เอาเลนใส่แล้วเอาน้ำใส่แล้วเสร็จแล้วก็เอาเม็ดโรยลงไป
ไม่ต้องฝังจมดิน โรยไปเฉยให้มันลอยอยู่บนผิว ก็คือโรยลงไปด้านบน
เม็ดก็ได้กี่เม็ดก็ได้โรยเลยนะคะพี่ได้ได้ได้
โรยไปแบบนี้เหรอ คะ รอบๆเลยนะคะ อ่า ใช่ใช่แบบนี้แหละ อ่า
แล้วอย่างนี้มันจะขึ้นมาเยอะไหมอะคะ ก็มันไม่ได้เกิดเหมือนถั่วงอก
แค่นี้แหละ แล้วอีกนานไหมกว่าเราจะรู้ ก็ฤดูของเขาอะ อื
ฤดูอย่างที่พี่มาลัยบอกว่าช่วงมีนาเมษาพฤษภาสามเดือน

อันนี้เราก็ยกไปตั้งให้ถูกแดดบ้าง
แดดรำไรก็ได้แดดจ้าเลยก็ได้

ห้ามอยู่ในร่มแบบนี้ต้องให้มีแดดด้วย
บ้างมันก็จะถึงฤดูมันก็จะงอกขึ้นมา

สำหรับขั้นตอนการดูแลเลี้ยงบัว

ต้องใส่ใจดูแลทุกขั้นตอนค่ะ

การเลี้ยงบัวต้องเข้าใจความต้องการของบัวด้วย
โดยเริ่มต้นการเพาะก็ต้องดูว่า
ขนาดก้านกับกระถางที่ใส่สมดุลกันไหม
เพราะต้องเผื่อพื้นที่ให้ก้านบัวลอยชูก้านค่ะ
บัวก็จะโตเร็วและออกดอกโชว์ความสวยงามให้เราเห็น

นี่ใบตองใบนี้แหละที่จะให้หนูลง

ใบนี้รับได้ไม่เกินหกสิบ

เดี๋ยวต้องมีอุปกรณ์ก่อน

อันนี้คือตัวกระจายน้ำหนัก
คุณผู้ชมคะตามใบตองมาลงบัวกันค่ะ
ขอบอกเลยค่ะว่าตอนลงไปตื่นเต้นแอบกลัวนิดค่ะ

ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม

รู้สึกเหมือนลอยอยู่บนน้ำเลยล่ะค่ะ

บัวยักษ์บัวใหญ่บัววิกตอเรีย
โอ้โหไทยแลนด์

ที่ได้มาลงใบบัวขนาดยักษ์แบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็ได้ความรู้อะไรอีกหลายอย่างเกี่ยวกับการปลูกบัวพันวิคตอเรียแบบนี้ด้วย
วันนี้ขอบคุณพี่สมพงษ์แล้วก็ขอบคุณพี่มาลัยนะคะ

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์